เห็นกันบ่อยครั้งนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
แน่นอนก็ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
ฝนตกลมแรงเกิดคลื่นซัดฝั่ง
สิ่งที่ตามมาก็คือความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้แหละครับเมืองไทยของเราคงอาจจะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ
คงจะต้องเฝ้าจับตาสถานการณ์พายุมากยิ่งขึ้นนะครับ
เพราะว่าตามสถิติแล้วตั้งแต่นี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงเดือนตุลาคมครับ
จะเป็นช่วงที่เมืองไทยของเรานั้นมีโอกาสที่จะมีพายุเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยมากที่สุด
ในรอบ หกสิบสี่ ปีที่ผ่านมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
สภาพอากาศตอนนี้หลักเนี่ยนะครับปัจจัยส่วนใหญ่ยังคงเป็นเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ยังคงพัดปกคลุมเมืองในของเราอย่างต่อเนื่องนะครับไปเจอกับข้างบนนี้ครับ
คืออากาศเย็นที่เริ่มแผ่เข้ามาแล้วนะครับการที่แผ่เข้ามาแบบนี้ก็จะทำให้หลังจากนี้ครับ
บริเวณทางตอนบนก็จะเริ่มนับถอยหลังเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะครับแต่เมืองไทยของเราครับ
อากาศเย็นพอเข้ามามาเจอกับความชื้นจากท้องทะเลครับที่พัดเข้ามาอย่างต่อเนื่องเย็นกับร้อนแบบนี้
ก็ถือว่าช่วงนี้แหละครับก็จะเป็นช่วงที่เมืองของเรากำลังจะเปลี่ยนฤดูเหมือนกันนะครับ
จะเปลี่ยนจากฤดูฝนกลายเป็นฤดูหนาวแต่ว่าฤดูหนาวเนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าจะเป็นในช่วงเดือนหน้าปลายเดือนเลยนะครับ
ส่วนนี้ครับสิ่งที่น่าจับตาก็คือที่คุณผู้ชมเห็นสีฟ้านี่คือร่องฝนนะครับ
จะสังเกตว่าแนวร่องฝนมี๓แนวหลักที่น่าสนใจก็คือ
แนวนี้นะครับแนวบนสุดเนี่ยนะครับเป็นเดือนมิถุนายน กับเดือนกันยายนนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนบนครับ
ส่วนพฤษภาคมก็อยู่ตรงกลางผ่านไปแล้วนะครับ
อีกหนึ่งช่วงก็คือช่วงเดือนตุลาคมครับจะอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ส่วนนี้ครับเป็นสถิติพายุจากกราฟเนี่ยนะครับ
เป็นการรวบรวมพายุที่เข้าไทย หกสิบสี่ ปีนะครับ
ตั้งแต่ปีเก้าสี่จนถึงปีหกศูนย์นะครับ
ว่ากันยายนกับตุลาคมเป็นเดือนที่มีพายุเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทย

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ยนะครับ
โอกาสเป็นอย่างไรกันบ้างช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เนี่ยนะครับ
ที่ผ่านมาในรอบ หกสิบเจ็ด ปีพบว่ามีพายุเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราทั้งหมด สิบหก ลูก
คุณผู้ชมสังเกตเส้นสีแดงดีนะครับ
ช่วงนั้นเนี่ยนะครับก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบนเป็นหลักนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับจำนวนพายุจะเพิ่มมากขึ้นนี่คือช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยายนนะครับ
โอกาสการมีพายุเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราประมาณสิบเจ็ดลูกนะครับ
เส้นสีแดงเบี่ยงลงมาทางตอนกลางมากยิ่งขึ้นนะครับ
ที่น่าจับตามองครับช่วงวันที่หนึ่งตุลาคมต่อเนื่องไปจนถึงประมาณช่วงวันที่สิบเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าพายุนั้นมีโอกาสเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรามากถึง สิบเก้า ลูกเลยทีเดียวนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาก็พบว่าช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่น่าจับตามอง
แล้วก็เส้นสีแดงคือเส้นพายุที่มีกำลังแรงเนี่ยนะครับ
มีโอกาสเคลื่อนที่เข้าสู่ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยผ่านพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็มาบริเวณตอนกลางประเทศ
นี่เป็นหนึ่งปัจจัยที่ต้องจับตาถึงสถานการณ์น้ำในพื้นที่ตอนกลางประเทศในช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ